รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

อีกมือนึงไม่ได้เรียนมา

เพลงนี้ผมร้องประจำเพราะมันเพลงเกี่ยวกับลูกผมเลย

เพ้อถึงครั้งก่อน

ได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

คนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าเรามีนัดกันเลยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
กับร้องได้ให้ล้านนัก สู้ชิง ล้าน นักสู้ ชิง ล้าน ก็เป็นการแข่งขันในเรื่องของความแม่นยำของเนื้อเพลงโดยผ่านบทเพลงลูกทุ่งซึ่งบนเวทีแห่งนี้นะครับเราก็จะมีนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนนะครับขึ้นมาประชันกันเพื่อจะมาชิงเงินล้านจากรายการของเราแต่รางวัลสูงสุดที่เราตั้งไว้ก็คือร้องได้จนถึงยกที่สิบนะครับสิบเพลงทั้งสองคนเลยนะครับก็รับกันไปเลยคนละ
ล้านรวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท เข้าสู่การชิงชัยในยกที่สองของแชมป์เก่านักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงลุงแขกกับนักสู้ผู้ท้าชิงลิเกรุ่นลายครามจากมุมน้ำเงินลุงโดะนี่คือชายสองคนที่แบกภาระและความฝันไว้เต็มบ่ามาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

แม่คึกคักคึกคักสมวัย
สมกับเป็นนุ่มน้อยอายุสิบห้าและสิบหกจริง

เดี๋ยวแนะนำครอบครัวกันก่อนนะครับ
ลุงแขกเหมือนเดิมนะครับ
มีคุณศักดิ์นะครับน้องกีต้าแล้วก็น้องแคนนะครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ

คุณป้าไทยนะฮะวันนี้มาไม่ได้นะฮะติดธุระ
แต่ว่าฝั่งของลุงโด๊ะเนี่ยเรียกว่าไปไหนก็ไปกันทั้งครอบครัวนะคะ
วันนี้ครอบครัวก็มาด้วยค่ะทั้งสามคนเลยนะคะ
ภรรยานะคะคุณหลิงนะคะแล้วก็ลูกทั้งสองคนนะคะ
คุณอุ๊ยกับคุณแตงโมค่ะสวัสดีค่ะ

คิดถึงพี่หน่อยนะครอยใจพี่ ห่างกัน
อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
ให้ลุงโด๊ให้กำลังใจลุงแขกหน่อยก่อนที่จะลงไปข้างล่างค่ะ

ตอนนี้ก็คือให้กำลังใจเป็นไอ้เกอ

แต่ถ้าต่อไปอีกเพลงนึงก็เป็นไอ้เท่าเพื่อน

แชมป์หนึ่งสมัยจากมุมแดง
ลุงแขกจะมาร้องในเพลงที่สอง

ก็เล่นได้ด้วยเหรอ ไปฝึกมาจากไหนล่ะเล่นได้ ครูรับมัก ฝึกมาจากไหน
มันควรจะเป็นอะไรฮะ ครูพักรักจำ
หมายความว่าก็คือไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนอะไรมาทางนี้
แล้วก็เอามาเล่นเอง เล่นเล่นทีแรกก็

แล้วนักร้องว่าไงนักร้องว่าไง ไล่เสียงไป มันก็ต่ำมั่งสูงมั่ง

เล่นได้นะถ้าเล่นได้เดี๋ยวจะให้เล่นโชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้าน

ปกติเวลาเล่นแถวบ้านคนดูกี่คน
มาดูผมเล่น เป็นหมื่นคนเขาอยู่รถ รถใหญ่ ใช่ เหรอ ไป
รถใหญ่แล้วรถแล้วรถยู้เราล่ะกี่คน

และวันนี้บอกเลยว่าคนดูนะฮะ
กว่าล้านคนทั่วประเทศไทยนะลุงแขก

ในวัยวัยหนึ่งเราอยากเป็นเจ้าของรถแห่

คือสิ่งที่เรียนรู้มาด้วยความรักค่ะเชิญค่ะ

โอ้โห

ก็เรียกว่าโซโล่ได้แบบโอ้โหพริ้ว

เรียนมามือเดียว ค่ะ เรียนไม่ทันกันเลย

ทำไมเก่งอย่างนี้อะลุง
พี่ ท่านครู
ใช้เวลาฝึกฝนเนี่ยกว่าจะได้แบบนี้นานไหมครับ

เรียกว่าพรสวรรค์อย่างหนึ่งของคุณแขในฐานะที่เป็นคนที่ชอบเรื่องของดนตรีนะ

เราก็จะเข้าสู่การแข่งขันกันต่อไป

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทอินโทร

ของพี่แขกมาเลยครับ
เพลงจังหวะแบบเรียกได้ว่าเป็นจังหวะแบบคลาสสิกมาเลย
เป็นเพลงเรียกว่าลูกทุ่งเก่าแก่ทีเดียว

ถ้าไม่มั่นใจจริงเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยที่ใช้ได้นะคะ
อยากให้อยู่กันนานอยากให้ประคับประคองกันไปจนยอดเงินสูง
รู้ว่าทั้งคู่จำเป็นกับเรื่องเงินตรงนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตัวช่วยนะครับ
พี่แขกใช้ไปแล้วหนึ่งตัวช่วยจากสองตัวช่วยที่เราให้ใช้จากสามแผ่นป้าย
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งสิทธิ์ที่จะใช้ได้นะครับ
แล้วในยกที่สองนี้พี่แขกครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
ไปโดนเขาล้ออีกแล้ว
น้องแก้วไม่เข็ด
ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร
ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ด
นึกว่าเข็ดก็ยัง
ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำ
น้องไม่จำไว้มั่ง
อยากไปลองเพลินกับเงินทาง
พี่เองรักจริงกับชิงชัง
ต้องมานั่งช้ำใจ
ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้
แล้วเศรษฐีเป็นไง
เขาหลอกเขาชม
จนสมหรือไทย

โอ้ยแม่พวงมาลัย
เอ่ยมันสะใจ ไหมน้อ
กลับมาเถอะเธอคนดี

พี่ยอมรับแน่น

ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ
พี่จะขอรับเอง อย่างนี้นะ

จะเหมาะสมกว่าคำว่าเก๋าโจอีกแล้ว
มันช่างเก๋าโจจริงพี่แขก

สะใจพี่น้อง

นะฮะ เนื้อถูกไหมคะเนี่ย

แต่ร้องได้ทุกคำครับแต่ไม่รู้ครับ

ก็เห็น พี่โด๊ะนะฮะ

สาธุขอให้พรนั้น

สาธุค่ะ

นอกจากเราจะต้องเตรียมแบงค์เตรียมเงินแล้ว

ก็เป็นอันว่าเราสองคนมาร้อง

ต้องเอาเพลงนี้ให้รอดก่อนในยกที่สองนี้ฮะ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า

คุณโดะและคุณแขกนะครับ

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ร้องเพลงอยากจะเป็นเจ้าของวงดนตรี

อยากได้ที่สุดมากก็คือบ้าน

ผมจะเอาเงินไปถ่ายบ้าน

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโดะและคุณแขกนะครับ
ร้อง
เย้
ร้องได้ในยกที่สองแบบนี้ค่ะ

ผ่านไปแล้วสองยกนิ่มสบายนะครับ
พี่แขกเสียตัวช่วยไปหนึ่งแผ่นครับผม
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่โด๊ะบ้าง
ลุงโดะจะเริ่มก่อนในศึกยกที่สามมูลค่า สามหมื่น บาท
นักสู้ชิงล้านท่านนี้เป็นลิเกเก่าจากเมืองพิจิตร
ผู้ที่มีสมยานามว่า
พระเอกเสียงคาสเซ็ตเพชรเกษมลิเกมหาชนคนใจบุญ
ลุงรักอาชีพการแสดงลิเกมาก
เพราะเป็นสิ่งเดียวที่คนจนคนความรู้ต่ำ
สามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมนี้ได้
เพราะมือถือไมค์ไฟส่องหน้า
ลุงยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องการร้องกลอนนี่แหละ

จุดเด่นของคณะลิเกเพชรเกษม
ที่เรียกความเมตตาจากแฟนก็คือ
ลูกสาวคนโตของลุงโดะ
ที่ชื่อขวัญเพชรแววดารา
ซึ่งเป็นนางเอกประจำคณะ
เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถทางด้านการร้องและการรำ

เขาเรียกว่าเป็นตัวเรียกแขกเลยล่ะ
หากชีวิตเปรียบเสมือนละครสักหนึ่งเรื่อง
ชีวิตของลุงโดะและครอบครัว
กำลังดำเนินเรื่องราวกันอย่างมีความสุข
ก็กลับต้องสะดุดล้มอย่างไม่คาดฝัน
รับงานมาได้ประมาณยี่สิบกว่าปี
พอเศรษฐกิจไม่ดีคนจ้างก็น้อยลง
แล้วที่สำคัญลูกสาวคือนางเอกขวัญเพชรแววดารา

เดือนเต็มๆที่เรายื้อชีวิตเขาไว้

เขาไม่สามารถที่จะพูดคุยตอบโต้อะไรกับเราได้
ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ผมขายหมดเลย
แล้วก็เอาเงินนั้นมารักษาลูก

ทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เคยหามาได้

แต่กำลังใจที่สำคัญของลุงโดะนั่นก็คือ
หลานชายที่ชื่อลาเต้
ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของลูกสาวสุดที่รัก
ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
ความหวังของลุงโด๊ะก็คืออยู่ที่
ร้องได้ให้ล้านถ้าบุญภาวาสนาส่ง
ถ้าเกิดได้เงินล้านมาจริงๆก็จะเอามาถ่ายบ้าน

ในความที่เรียกได้ว่าโอ้โห
มันเปรี้ยงขนาดนั้นแล้วอยู่ดีสูญเสียทุกอย่าง
รวมถึงดวงใจดวงหนึ่งเลยนั่นคือลูกสาว
ณปัจจุบันทำใจกับเรื่องนี้ได้ยังไงคะลุงโด
ที่ผมตั้งใจก็พอหลานตัวน้อย

ตะครับ ผมอยากได้นู่น

ก็เลยเป็นยาชูกำลังให้หัวใจเราได้ชุ่มชื้นมาบ้าง
ก็บอกกับตัวเองว่าผมตายไม่ได้
ถ้าผมตายทุกอย่างกระจก ใครจะดูแลตัวน้อยผม
ผมจึงได้บอกกับตัวเองว่าตามไม่ไป
ตาจะอยู่อย่างน้อยดูแลให้หลาน
จนกระทั่งหลานรอดปลาเกี่ยวปากกา ค่ะ
ระหว่างที่เราอยู่ในรายการกันนะคะมาหลายวันนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลงหรืออะไรก็ตาม
ที่มันจะสัมผัสได้ที่ไปเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวยงกับเรื่องลูกสาวของลุงโด๊ะ
แล้วก็ป้าหลิ่งเนี่ยจะเห็นว่าทั้งคู่มีน้ำตาด้วย
รวมถึงลูกด้วยนะคะน้ำตาคลอทุกครั้ง
เลยแล้วเยียวยากันยังไงคะทั้งคู่ปลอบใจกันยังไง
ก็จับมือกันว่าก็เราจะสู้มันก็ยังพอเดินได้นะคุณ
ช่วงที่โควิดยังไม่มาเนี่ย ก็ยังพอมีงาน
มีอะไรพอยังพอได้พอโควิดมาเนี่ยโดนทุกภาคส่วน
หมายรวมถึงงานบันเทิงอื่นต่างด้วยอีเวนต์ มหรสบทุกชนิด
ถูกต้อง ลิเกก็ โดนด้วย ที่มี คนเยอะมีการรวมชุมนุมของคนไม่ได้เลย
รถคันสุดท้าย ที่ต้องปล่อยไปก็คือโควิด ครับ
แล้วตอนนี้ลุงโด๊ะทำงานอะไรครอบครัวทำอะไรอยู่
เพราะว่าลิเกก็เล่นไม่ได้แล้วเอารายได้มาจากไหน
เดือนทั้งเดือนมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยมันก็มีปะปลาย
สมมุติเอาเดือนนึงมีสามสิบวันเรามีสักห้าคืนหกคืน
เราก็ค่อยค่อยจ่าย พอประทังไปได้
จากหัวหน้าคณะณตอนนี้ต้องไปเล่นแจมคณะคนอื่น
หรือว่าก็ยังไปเล่นคณะตัวเองแล้วเอาคนอื่นมาแจม
ก็มันมีทั้งสองเคสบางทีก็ไปเล่นกับคณะคนอื่น ค่ะ
แล้วอย่างนี้สถานะของคณะลูกคณะยังไงตอนนี้

ลูกน้องที่เคยมีอยู่สี่สิบกว่าคนก็ต่างแยกย้ายกครับ ค่ะ
ก็ต้องแยกย้ายไป เอาตัวรอด ต้องเอาตัวรอด
ก็รวมกันอยู่สี่พ่อแม่ลูกก็จับมือกัน ค่ะ
แต่นี่พอเจ้าภาพหามาเราก็หาตัวผู้แสดง

ขอถามนิดนึงได้ไหมอยากรู้จริง
สมัยตอนที่รุ่งจ้างคณะพี่โด๊ะไปเล่น
เท่าไหร่ฟูแบบเต็มสเกลเนี่ย

เอาพิจิตรเป็นที่ตั้ง สมมุติจ้างไปเล่น

สุโลกนี้ก็ห้าหมื่นอย่างต่ำ
แต่สุรินนี่เจ็ดหมื่นต่อหนึ่งคืน

ณตอนนี้ลุงโด๊ะพร้อมที่จะรับงานหรือยัง
ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครอยากจ้างงาน

ถ้าสนใจนะครับก็โทรไปตามเบอร์นี้ได้นะครับ
รายละเอียดราคาการเล่นอะไรก็เดี๋ยวคุยส่วนตัวกับพี่โด๊ะเขาเลย

มาต่อกันเลยนะครับเพื่อจะได้ล้านเร็วนะครับ
มาถึงยกที่สามกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทนะครับในยกนี้
โทรยกที่สาม ของลุงโด๊ะมาเลยครับ
ตรีเศร้าจังเลยค่ะเพลงอะไรคะลุงโดรู้จักไหม
รู้ครับ เพลงนี้ผมร้องประจำผมเข้าห้องน้ำอะไรก็ร้อง เพราะมันเพลงเกี่ยวกับลูกผมเลย ค่ะ

ศิลปินคือ วอดรักของยอดรักสลักใจ
เพลงนี้ เพลงโปรดของเป๊กด้วยผมผมไม่แน่ใจด้วย

ผมกลัวจะสะอื้นก่อนที่ผมกลัวตรงนี้
ถ้าร้องแล้วรู้สึกว่ามันกัดกินใจมากก็ต้องพูดเอาค่ะครับ
นะครับแต่จะทำให้ได้นะครับ
เอางี้ค่ะลุงโด๊ะเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
กอดเพื่อเอาพลังใจจากครอบครัว
เพราะว่ารู้เลยว่าเพลงนี้น่าจะมีผลต่อจิตใจ
ของทั้งครอบครัวมากเลย ครับ

เชิญค่ะกอดกันทีนึงค่ะเพื่อเอาพลังค่ะ

หนทางสุดท้ายที่เราจะมีบ้านให้หลานอยู่นะ
จุดหมายก็คือหลานจบเลยนะ
เขาไม่มีทั้งแม่แล้วก็เขาไม่มีทั้งพ่อ
ถามทีไรลาเต้แม่ล่ะแม่ตายแล้ว
สู้สู้จนสุดความสามารถ
สู้ สู้ สู้
ขอให้วันนี้เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆในครอบครัวของพี่โด๊ะนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเพลงนี้มันสะท้อนใจจริงๆไม่ไหวก็มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้นะครับ
เรามีให้ใช้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณโดะและก็คุณแขกนะครับ
ในยกที่สามนี้พี่โด๊ะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้โชคดีนะครับ ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ
เห็นร่างการดาน้ำตาถลน
แววตาพรายพร่ามืดมน

เธอจากไปแล้ว
ทิ้งเราให้เฝ้าอาลัย
จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้
เธอจากไป ไปแล้วไม่คืน

เพ้อถึงครั้งก่อน

กล่าวย้ำคำบอน
อดีตสะท้อนกล้ำกลืน
จดหมายทิ้งไว้
ทำใจรักตรมสุดฝืน
ถูกขัดขวางทางรักเป็นคืน
หาทองอื่นเกิดใหม่อีกหน
ฟังเพลง
หมอนร้องไห้

เหมือนมันจะขาดลวงหล่น
ธรณีกันแสง
แสลงในหัวใจตน
น้ำตาพี่หล่น
หล่นโดยไม่รู้ตัว
พระสวดกุศลาน้ำตาฉันเอ่อ
ภาพเราสองคนนั้นเออ
เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจพันพัว
วิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัว
จะรักทูลหัว
ตลอดชาติ นี้
อย่างนี้
เป็นไงครับพี่โด

ก็เหมือนเราได้ปลดปล่อยอะไรออกไป

รายได้ต่อเดือนนะตอนนี้เป็นไง?

เราต้องเอามาส่วนแบ่งสองส่วน

แล้วตรงนั้นก็เอาไว้กินไว้ใช้ตามอัตมาภาพ
จากคนเคยมีมีเลยนะคุณผู้ชม
ปีผ่านมาสูญเสียทุกอย่าง
รวมถึงดวงใจด้วยนั่นคือลูกสาว
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะครอบครัวนี้นะคะ

งั้นเดี๋ยวเราเชิญลุงแขกขึ้นมา

หลังจากดีใจกันจนลืมอายุไป

ลุงโดะก็ต้องมาเสียน้ำตาในยกนี้

แต่ก็ยังประคับประคองร้องเพลงได้จนจบ
ช่วงหน้าเป็นแชมป์เก่าที่จะขึ้นเวทีมาร้องบ้างแล้วครับ
มป์หนึ่งสมัยจากมุมแดงลุงแข

ฮึบ หายใจออกหนึ่งที

ทุกข์

ยกที่สามเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทอินโทรยกที่สามของพี่แขกมาเลยครับ
เกาสองมือเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้เพลง เพลงนี้มันเป็นเพลงเก่า
ค่ะ ผมจำได้แล้วผมไปร้องไปร้องงานเขาไม่มีซาวให้
ดนตรีขึ้นอย่างนี้แหละเพลงรักเก่าที่บ้านเกิด โอ้นี่ดนตรีตั้งเดิมเลยเหรอฮะ
ครับเนื้อได้ไหมครับเนี่ยเนื้อมันแค่พริกพริกสองอัน
ผมมันจะเหมือนกันกันนั้นไหมล่ะ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
มีปัญหามากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตัวช่วยครับ
เหลือใช้สิทธิ์ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายจากสองแผ่นป้ายที่เหลือนะครับ
แขกครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับตอนนี้เหลือสิทธิ์หนึ่งแผ่นเท่านั้น
ในสองแผ่นที่เหลือนะครับเลือกแผ่นไหนครับ
แผ่นที่สาม สามนะครับ
มาดูครับแผ่นที่สามที่พี่แขกเลือกก็คือ

ว่าเพลงอินโทรนะครับที่จะใช้เปลี่ยนจะเป็นเพลงอะไร

ลักษณะร้องไม่ได้แน่

ร้องได้ไหมพี่แขกอย่าพูดเล่นนะ อ้าว

จะได้นะเพลงนี้มันน่าจะแบบเข้าทางพี่แขก

ต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะร้องเพลงนี้หรือร้องเพลงรักเก่าที่บ้านเกิด

ขอให้โชคดีนะครับจากใจจริง
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง

จากบ้านนาไปห้าหกปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง
พี่นอนพบเธอทุกวันทุกวันเคยได้รู้ช่วยกันเก็บบัวในบึง
เคยนั่งรำพึง รำพันรักใต้ต้นโพ
เราเคยเล่นน้ำในลำปะโดง พายเรืออีโปงเก็บดอกสโน
มีน้องก็เคยทุกวันทุกวันเคยได้ร่วมกันเก็บบัวในบึง
เคยนั่ง ลำพึง ลำพันลักใต้ ลมโพ
ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องเมื่อหน้า
ถูกมารสังคมหลอกขาย รอดตาย กลับมา
อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี
สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา
พลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทาง
เจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอโมทนา
ที่สามนี้ มีปัญหากันทั้งคู่เลยนะครับ
ทั้งลุงโด๊ะทั้งลุงแขกนะฮะเพราะฉะนั้นขอเชิญลุงโด๊ะข้างบนเลยครับ

แม้จะใช้ตัวช่วยไปจนหมดแต่ลุงแขกก็ยังไม่ได้เพลงที่ใจหวังระหว่างร้องก็เต็มไปด้วยความหนักใจช่วงหน้ามาฟังผลการตัดสินกันครับจะไหวหรือเปล่าแชมป์เก่าของเรา
ถึงร่างการดาน้ำตาถลน แววตาพรายพระมืดมน พี่จากบ้านนาไปห้าหกปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณโดะและคุณแขกนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณโดะและคุณแขก

ร้องได้เพียงหนึ่งคนนะครับ
และ ผู้ที่ร้องได้นะครับก็คือ
ถูก

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ชิงล้าน
ก่อนอื่นนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับพระศรีอนุชา
พระเชษฐา จะขอจดจำวันที่เรา ได้มาร่วมกันครั้งนี้
พระเชษฐาไม่มีอะไรที่จะ ส่งให้
ตอนจบ ขอแบบมีอย่างเดียว นะครับ
เสียใจด้วย มันเป็นเกม เกมเกม
ก็เป็นทางด้านพี่แขกของผมนี่จริงนะครับ
จุดที่ผิดเนี่ยร้องซ้ำท่อน
และร้องผิดวนไปหมด
ไม่สามารถที่จะหาจุดผิดที่เด่นชัดได้
มีความลวนไปหมดเลย มีความลวนไปหมด
ก็เป็นอันว่าในยกที่สามนี่นะครับ
คุณโด๊ะนะครับก็สามารถชิงเงินสำเร็จ
รับเงินไปก่อนเลยสามหมื่นบาทครับ

ส่วนพี่แขกของผมไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
รับเยอะเลยทีเดียวเพราะว่ามีเงินสะสมอยู่แล้วนะครับ
ในรอบนี้รับเงินปลอบใจไปอีกห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้นรับไป สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
ต้องการหกหมื่นบาทนะครับบอกกับเราไว้ว่า
อยากไปทำรถแห่ที่มันเต็มสูบเต็มเครื่องเลย
รับไปสี่หมื่นห้าพอจะได้การไหมครับ

ด้านล่างล่ะฮะครอบครัวให้พี่ศักดิ์เป็นตัวแทนแล้วกัน
อยากจะบอกอะไรน้องชายคนนี้บ้างคะ

ร้องผิดเป็นครูเขาจะได้ไปจดจำไว้
บทเพลงนี้ร้องมาตลอดแต่วันนี้ร้องพลาด

หมื่นห้าเดี๋ยวอีกหมื่นห้าเอาที่พี่ศักดิ์ได้
วันนี้ก็แหมเรียกว่าจากกันด้วยความสนุกสนานจริง
ต้องขอขอบคุณนะครับพี่แขกหรือลุงแขก
หรือว่าพ่อแขกนะครับของหลาน
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับอาชีพทำรถแห่

ในรายการของเราคุณโอ๊ตต้องอยู่ต่อ
เขาให้สัจจะกับผมว่าเราจะสร้างฝันด้วยกันคนละสิบเพลง

คนที่พร้อมมันดีกว่านี้จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ

ก็กลับมาเชียร์นะฮะ
คุณโด๊ะได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
คราวหน้าดูซิว่านักสู้ที่จะมาชิงกับคุณนก
คนต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นใครนะครับ
แล้วเขาจะมีความเก่งกาดสามารถ
ก็เรียกว่าหอบฮิ้วเกี่ยวก้อยกันไปจนถึงยกที่เท่าไหร่ได้นะครับ
ก็ต้องมาชมกันได้นะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง๓๒ที่เดียวเท่านั้นสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเรา
ดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิต
คุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่นะคะ
วันนี้พวกเราทุกคนบนเวทีและคุณผู้ชมนะครับขอลาไป
ก่อนนะครับสวัสดีครับ ลุงแขกนักสู้หนึ่งสมัยก็ถูกโค่นบัลลังก์กลับบ้านไปพร้อมกับเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทความฝันที่จะมีรถแห่นั้นอยู่ไม่ไกลขอเพียงหัวใจยังมีหวังวันนี้ขอขอบคุณลุงแขกที่มามอบบทเพลงเพราะๆและเสียงหัวเราะบนเวทีแห่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับศึกชิงล้านในครั้งหน้า
ครับ สามารถได้เงินล้านกลับไปได้

ค่าเครื่องเสียงที่อยากได้ทั้งหมด

ขอให้พรนั้นเป็นจริงสาธุ
ครอบครัวหนูมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนค่ะ
แม่ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
คุณแม่ก็สลบไปยี่สิบหกวันค่ะ
ในบ้านก็ขายของชำอย่างเดียวค่ะ
เลี้ยงห้าชีวิตค่ะหนักมากค่ะ

เพราะว่าอากงกับอาม่าแก่แล้ว
แล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ

หวังว่าเราจะร้องได้สิบเพลงนะ

นี่

ไม่ใช่ว่าเราเดินให้เธอดูเหรอ น้ำตา น้ำตาจระเข้
ไม่ใช่น้ำตาจระเข้แล้วนะเอ้ย

Character ของลูกสาวผมเลย ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน